เมธสุเมธเฉลยโฉม และคุณโจ้ประสิทธิ์สว่าง
พันธ์ เจ้าของธุรกิจ โจ้เก้าอี้ถังน้ำมัน แปลงโฉ
มถังน้ำมันเหลือใช้สู่เฟอร์นิ
เงินล้าน กลับมาสนุกกันต่อคุณผู้ชม
ในช่วงสุดท้ายกับแม่บ้านพารวยนั่นเองนะคะ

ผลิตเก้าอี้ถังน้ำมันเรียบร้อยแล้ว

ที่พวกเราเนี่ยจะต้องมาลองทำกันบ้าง

เอาจริง

ให้เรามาออกเหล็กเชื่อมเหล็กพ่นสีอะไรอย่างนี้
คือไม่ใช่ว่าพวกเราทำไม่ได้นะแต่

ใช่เออเราทำไม่ได้แต่
ที่สำคัญสตูของเรามันไม่อำนวยพี่กาว

และยากเย็นแสนเข็นขนาดนั้น

บ้านกัน เอาเรื่องใครก่อนเลยเอา เอาสิไหมเอามา ไม่ใช่ ไม่เอา

ก็บอกว่าเอาให้แบบถนัดถนัดนะแม่

เรื่องความสวยความงามความประนีตนะคะ

อ้าว จบจบเลย
สั้นนะไม่อยากไม่อยากขยายความ
แหมงานง่ายงานถนัดของสามแม่บ้านเขาเลยค่ะ
เรื่องตกแต่งความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย

เริ่มแรกคุณแม่บ้านท็อปก็จัดแจงเอาเบาะมาวาง
เพื่อเวลานั่งจะได้นุ่มสบายคลายเมื่อย
ขั้นตอนต่อไปแม่บ้านไอซ์ก็จัดการเอาพรมขนมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้ง
มาปูทับเก้าอี้ลงไปอีกชั้น เพื่อให้เก้าอี้ตัวนี้ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิง อุ๊ย เลอ
ค้ามาค่ะ และสุดท้ายแม่บ้านอ๋อมก็ต้องจัดการแปะโลโก้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ อุ๊ย
ไม่ใช่ค่ะแปะโลโก้ไทยรัฐทีวีลง
ไป แต่ว่าขั้นตอนเนี้ยแอบยากหน่อยนะคะ เพราะต้อง
ใช้เทคนิคในการติดและการรีดสติกเกอร์อีกด้วยค่ะ

ละเอียดละเมียดละไมขนาดนี้ ยกให้เขา
เลยค่ะสามแม่บ้านประจันบานค่ะ นี่นี่นี่นี่อะลูกอะ เดี๋ยวแกะ
แกะเดี๋ยวให้นางแกะเพราะว่าขั้นตอนการแกะ

มันเป็นสามมิติ ไหนว่า
ลำบากพี่เมธพัวพัวพัวเลย นี่ไงดูดิลำบากแม่มันเป็นแบบตัว

มันดึงออกมาไม่ได้ทีเดียว เนาะ อันนี้ ใช่ ใช่ครับ
เราต้องทำให้ดีนะลูก นี่ครับ จับ
เห็นไหมได้แล้ว โจ้มา ดึงเลยนะ แกะเลยฮะ เออ

เฮ้ย มันสวยสำหรับการเป็นแม่บ้านประจันบานมากเลยอะ ดูดีมีระดับ
แล้วก็แบบมันเพิ่มมูลค่า อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยพอติดสติ๊กเกอร์ทำอะไรตกแต่งเพิ่มไว้แล้ว
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ เพิ่มมาตัวละห้าร้อยบาทครับ อีกห้าร้อยบาท แค่นั้นอะ
ไม่มันคุ้มสำหรับผู้บริโภคไง ใช่ ถือว่าดีมากไงคือแบบเพิ่มแบบไม่เยอะด้วยอะ เป็นโลโก้ลูกค้าอะไรเงี้ยฮะ เฮ้ยอ๋อถ้าเป็นโลโก้โลโก้ของลูกค้านี่เขาก็จะแบบ

ให้พ่อบ้านมาเรียนกับคุณโจ้คุณเมฆนี่นะคะก็สามารถทำได้บอกอีกครั้งหนึ่งว่าติดต่อได้ที่ช่องทาง
ไหนบ้าง ติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก นะฮะ
โจ้เก้าอี้ถังน้ำมันครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ฮะ เบอร์โจ้โดยตรงเลยฮะ อืม แน่ เบอร์โจ้โดยตรงแล้วทั้งซื้อนะคะ แล้วก็ทั้งติดต่อเรียนก็ดันมาติดต่อ ช่องทางนี้ได้เลยได้ครับ ได้ครับ ชอบจังเลยที่แบบว่า
คุณโจ้ไม่ได้บวกราคาเยอะแต่เน้นปริมาณให้ผู้คนเนี่ยสามารถซื้อจับจ่ายได้จริง ครับผม มีอะไรจะพูดนะ แจกของไหมแจกของไหมมีของรางวัลมาแจกไหม มีครับวันนี้มีมีมีมาแจกในรายการ
เลิศคุณโจ้น่ารักมากเลย อะไรอะ คุณขาเป็นที่ใส่โทรศัพท์มือถือ นะคะ เป็นโมเดล อุ้ยน่ารัก โมเดลที่สั่ง เป็นโมเดล เป็นงานประดิษฐ์ฮะงาน
ให้เห็นว่าเป็นโจ้เก้าอี้ถังน้ำมันนะคะ แจกทั้งหมด ห้า รางวัลง่ายมากๆนะคะ แจกกี่รางวัลคะแม่
ค่ะหรือว่าใครมีไอเดียธุรกิจอะไรที่น่าสนใจนะคะก็บอกพวกเราได้นะคะ
ใช่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโจ้และคุณเมฆมาก

เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ไปชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ

คุณนะคะ